มาที่เรื่องราวดีของหนุ่มคนนี้ค่ะโตโนภาคิน
ตั้งใจว่าจะทำกิจกรรมโครงการดีเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อโลกของเรา
หนึ่งคนไหว้หลายคนช่วยว่ายน้ำตัวเปล่านะคะข้ามสิบสองเกาะค่ะ
โดยจะออกสตาร์ทที่ท่าเรือดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานีนะคะ
แล้วก็มีการฝึกแบกเรือแล้วก็ฝึกว่ายน้ำแบบตัวเปล่าในทะเลค่ะ
เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าตอนนี้เนี่ยนะคะ
โตโน่ก็ขอยกเลิกทีมเพื่อนที่จะร่วมว่ายน้ำด้วย
แล้วก็ขอให้ช่วยกันส่งกำลังใจแล้วก็ร่วมกันบริจาคแทนนะคะ
คือตอนนี้โตโน่บอกว่ามีเป้าหมายในการระดมเงินทุนบริจาค
เพื่อช่วยเต่าทะเลด้วยการซื้ออุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือแพทย์
เพื่อมอบให้กับศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิริธานจังหวัดภูเก็ต
ส่วนงานช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก
รวมไปถึงโรงพยาบาลริมชายฝั่งด้วยนะคะ
และสำหรับใครที่สนใจอยากจะบริจาคช่วยเหลือในโครงการนี้
ก็สามารถบริจาคได้ผ่านทางบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ
ชื่อบัญชีก็คือมูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทย

เลขบัญชีตามที่เราขึ้นให้นี่เลยนะจ๊ะ
แล้วส่งไปที่ สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ทุกเครือข่ายนะคะ
เป็นการช่วยเหลือกันช่วยให้โลกของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ
หล่อทั้งใจหล่อทั้งใบหน้าต้องนะคะ
แล้วก็ติดตามกับบันเทิงไทยรัฐค่ะเพราะว่าเดี๋ยวทีมงานเขาส่งภาพมานะคะ
เราจะได้ส่งกำลังใจช่วยโตโน่กันต่อนะคะ